วันนี้มีการประกาศว่าประเทศไทยเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นสีสันไทยรัฐเจาะประเด็นคืนนี้
จะพาท่านผู้ชมไปดูการคลายร้อนวิธีคลายร้อนของบรรดาสุนัขแสนรู้กันหน่อยนะครับ

มีนาคมกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศว่า
ประเทศไทยเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการแล้ว
หน้าร้อนมาเร็วแบบนี้สัตว์เลี้ยงแสนรัก
มีวิธีคลายร้อนกันอย่างไรเราไปติดตามพร้อมกันครับ

ตั้งใจอ่านหนังสือหน่อยไปไป

บายบายครับ บายบาย
หมาน้อยไปไปเลือกวิธีคลายร้อนพร้อมได้ประโยชน์
ด้วยการนอนอ่านหนังสือสอบที่บ้าน
ขณะที่เจ้าตูบขี้ร้อนตัวนี้ยิ้มได้
เพราะเจ้านายเตรียมอ่างไว้ให้
ขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่กำลังพอดี
ส่วนอาการของเจ้าตัวนี้ต้องบอกว่าสบายเหลือเกิน
สบายขนาดไหนไม่รู้ดูเอาเอง
ปิดท้ายด้วยจุดแลนด์มาร์คหน้าร้อนพิกัดที่สุนัขหลายตัวรู้กันดีนั่นคือร้านสะดวกซื้อ
ช่วงนี้เราอาจจะได้เจอน้องหมาบ่อยหน่อยนะครับแถวร้านสะดวกซื้อนะครับ